มีอุบัติเหตุนะคะที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์
สำหรับบิ๊กไบท์ที่ขี่มาด้วยความเร็ว
เมื่อช่วงตีสองครึ่งคืนที่ผ่านมานะคะ
มีหนุ่มสองคนเขาขี่บิ๊กไบท์นั่งมาด้วยกัน
ปรากฏว่าขี่มาเร็วแล้วมันเสียหลัก
เหินพุ่งไปชนป้ายเสียชีวิตทั้งคู่เลยค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสองครึ่ง
บิ๊กไบท์เสียหลักไปชนป้ายบอกทางค่ะ

ใกล้กับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ฝั่งมุ่งหน้าถนนสุวินทวงเขตลาดกระบังนะคะ
ชนกับเสาป้ายบอกทางระวังโค้งอันตราย
ใกล้กันค่ะกับรถบิ๊กไบท์นะคะ
พบศพนายจักริดบุญหันศาอายุยี่สิบคนนี้เป็นคนขี่
เสียชีวิตในสภาพคือฟันหักซี่โครงฝั่งขวาหักแขนขวาหัก
ห่างไปห้าเมตรพบศพอีกคน
นายบุญยวีมั่งมูลอายุสิบเก้าคนนี้เป็นคนซ้อนท้าย
มีบาดแผลฉีกขาดขนาดใหญ่ที่ลำคอด้านซ้าย

จากการสอบสวนทำให้รู้ว่านายจักริดเนี่ยค่ะ
บิ๊กไบท์คันนี้มาจากลาดกระบังด้วยความเร็ว
แล้วนายบุญยวีซ้อนท้ายมา
พอมาถึงจุดเกิดเหตุประมาณร้อยเมตรมีทางข้ามรางรถไฟ
พอขี่มาเร็วอะค่ะขี่ข้ามทางรถไฟแล้วรถเหิน
ทีนี้เสียหลักไปชนกับเสาป้ายบอกทาง
คนขี่เนี่ยถูกอัดเข้ากับเสาป้าย
คนซ้อนหงายหลังกระเด็นตกจากรถ
เสียชีวิตทันทีทั้งคู่นะคะ

จุดที่บิ๊กไบท์อัดเข้ากับเสาป้ายบอกทางอะค่ะ
ยังมีร่องรอยการถูกชนมีคราบเลือดอยู่ในที่เกิดเหตุ
ถนนสายนี้ก่อนจะถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางตรง
เชื่อมต่อกับทางข้ามรางรถไฟ
จากนั้นเนี่ยถนนจะบังคับให้เลี้ยวโค้งขวานะคะ
ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับรอปภที่ดูแลประตูทางเข้าออก

รอปภบอกว่า ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่จะไม่ค่อยคุ้นชินกับเส้นทางตรงนี้
ถ้าคนที่คุ้นชินจริงนะพอไปถึงจุดข้ามทางรถไฟ
ก็จะชะลอรถจะได้ไม่เสียหลักไม่เสียการทรงตัว
แต่ว่าบิ๊กไบท์คันนี้น่าจะไม่คุ้นกับเส้นทาง
ขี่มาเร็วตลอดไม่ชะลอพอข้ามทางรถไฟปุ๊บรถเหินเลยนะคะ
ทางรอปภบอกว่าคืนเกิดเหตุไม่ค่อยมีรถด้วยค่ะ
ได้ยินเสียงบิ๊กไบท์คันนี้ขี่มาเร็ว
จังหวะที่ข้ามทางรถไฟรู้สึกว่าเขาน่าจะเสียหลัก
คุมรถไม่ได้ก็เลยเกิดอุบัติเหตุนี้
รอปภบอกว่ารู้จากเพื่อนรุ่นพี่ของหนุ่มสองคนที่เสียชีวิต
ว่าเพื่อนรุ่นพี่เนี่ยขี่จักรยานยนต์ตามหลังมาด้วยนะ
ก่อนเกิดเหตุรุ่นพี่เตือนด้วยนะ
ห้ามรุ่นน้องสองคนนี้ว่าอย่าขี่บิ๊กไบท์กลับเลย
ไปงานเลี้ยงกันมาอย่าขี่กลับเลย
สุดท้ายก็ไม่ฟังก็ขี่กลับมาเนี่ยค่ะแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตทั้งคู่
ได้ยินเสียงรถพอยินเสียงรถแล้วก็ ไปดูตอนที่ยินเสียงพอได้ยินเสียงมัน เหมือนมันกระโดดกระแทกเลยนะครับ
ผมหันไปมองเห็นแต่รถมันกระโดดมาแล้วกระแทกลงพื้น
พอกระแทกลงพื้นแล้วก็กระเด็นพอกระเด็นผมก็เลยวิ่งไปดู
พอยิ่งดูก็เห็นน้ำชนชนเข้ากับป้ายที่ว่าเขียนว่าโค้งอันตรายครับ

เขาเล่าแต่ว่าไม่น่าให้ครับ
ครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาคนที่ขับเขาไม่รู้จักไม่ชินดัง
เขาก็เล่าแค่นี้นะครับแล้วผมก็โทรหากู้ภัย
ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปที่ญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณพ่อของนายจักริดคนขี่บิ๊กไบท์ก็รับสายโทรศัพท์นักข่าว
ก็บอกว่าไม่สะดวกให้ข่าวเพราะว่ายังเสียใจมาก
ทำใจไม่ได้ที่ลูกชายต้องเสียชีวิตกระทันหันแบบนี้
แต่พ่อให้ข้อมูลสั้นแบบนี้ค่ะว่าบิ๊กไบท์คันนี้
พ่อเก็บเงินซื้อให้ลูกนะเพราะว่าเหมือนกับเป็นของขวัญ
ว่าลูกชายสมัครงานได้ที่กรุงเทพมีงานทำก็เลยซื้อให้
ส่วนเพื่อนที่ซ้อนท้ายกันไปแล้วเสียชีวิตด้วยเนี่ยนะคะ
พ่อบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทของคนขี่นี่แหละ
เรียนประถมมาด้วยกันตั้งแต่บ้านเกิดในจังหวัดกำแพงเพชร
แล้วก็ยอมรับว่าบิ๊กไบท์คันนี้เป็นของขวัญให้กับลูกชาย
แล้วก็ไม่คาดคิดว่าของขวัญนี้จะมาทำให้ลูกชายต้องเสียชีวิต
นะคะตำรวจสนจรเข้น้อยบอกว่าได้เรียกแม่และเพื่อนรุ่นพี่
ของผู้เสียชีวิตไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
เรื่องต้นก็คือเกิดจากขี่บิ๊กไบท์ด้วยความเร็ว

ตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานตรวจสอบภาพ

ซึ่งก็เป็นของสำนักงานเขตในพื้นที่นะคะ
ก็ต้องนำมาตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติม
วันนี้ทางญาติก็ติดต่อขอรับศพ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดแล้วค่ะ